พอเขตนะฮะพอเขตประเวทนะครับ
คุณธนสิทธิ์เมษพันธ์เมืองนะครับ
ให้ท่านช่วยอธิบายคำว่าที่ไปตรวจกันวันนี้
บอกว่าภายในเจ็ดวันให้ไปขออนุญาตให้ถูกต้อง
หรือว่าจะตรวจสอบภายในเจ็ดวันตลาดทั้งหลายแหล่

ครับเอ่อตลาดที่ไม่ถูกต้องนะฮะครับเอ่อ
ที่เราจะออกคำสั่งไปแล้วก็ให้ทางเจ้าของตลาดมารับทราบในวันพรุ่งนี้
ก็จะมีตลาดสวนหลวงตลาดรุ่งวานิสแล้วก็ตลาดร่มเหลือง
นะครับทั้งสามตลาดเนี่ยจะต้อง เรามีเวลาให้เจ็ดวัน
วันที่ ยี่สิบแปด จะต้อง เอ่อ ยุติการขาย
ยุติการขายแล้วเราก็ต้องเยียวยาโดยการผมกำลังหาที่ รองรับผู้ค้า
ซึ่งจะมีอยู่ประมาณสามร้อยเนี่ยครับอยู่ประมาณสามร้อยให้มีที่ขาย
ซึ่งตอนนี้เรากำลังประสานตลาด
เลือกตลาดที่สามารถ ขายดีครับขายดี
ทั้งสามตลาดนี้นั่นหมายความว่าไม่มีโอกาสกลับมาเปิดขายอีกแล้วใช่ไหมครับ
คือทั้งเจ็ดวันเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาขออนุญาตเปิดตลาดอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
อย่างนี้ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคำสั่งศาลออกมานะฮะแล้วก็ให้จัดตั้งตลาดได้
เราก็ต้องดูในรายละเอียดว่า สามารถที่จะกลับเข้ามาขอ อนุญาตให้มันถูกได้ไหม
ถ้าเกิดเข้ามากับขออนุญาตมาถูกก็ว่ากันแต่ถ้าเกิดสารสั่งว่าไม่ได้นะครับบริเวณนี้ไม่มีตลาด
ก็คือกลับมาไม่ได้นะฮะแล้วส่วนตลาดที่เหลืออยู่สองตลาดนะฮะก็ต้องออกไปด้วย
ถ้าสารสั่งบอกไม่ได้ตรงบริเวณนี้ไม่มีตลาดก็ต้องไม่มีครับ
อันนี้คือในภาพกว้างพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่รอคำสั่งสารว่าถ้าสารบอกว่าพื้นที่นี้ทั้งหมดเนี่ยเปิดตลาดไม่ได้
คือต้องไปกันยกล็อตเลย ไม่มี ตลาดไหนอยู่ ได้เลย ก็ต้องไปยกล็อตครับ

เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงค่ะภายในเจ็ดวันเนี่ยเขาต้องทำอะไรกันบ้างคะที่ให้เวลาเจ็ดวันเนี่ยค่ะ
ภายในเจ็ดวันเนี่ยก็ต้องให้ผู้ค้าเนี่ยระบายสินค้า นะครับระบายสินค้าหรือผู้ค้ามีร้านอื่นร้านจากตรงอื่น
เพราะว่าอย่างที่ผมไปดูวันนี้หรือที่เคยให้ข่าวไปเนี่ยว่าอย่างวันนี้ไปก็ไม่มี
ไม่มีผู้ค้านะฮะเขาก็วันธรรมดาเขาคงขายที่อื่นอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ของเขาก็จะอยู่ประมาณสองวัน
ส่วนบางรายเนี่ยก็จะมีบ้างนะครับมีมาขายบ้างแต่ก็ไม่เยอะนะฮะ
ก็เราก็ต้องดูตลาดที่เป็นเสาร์อาทิตย์เพราะในช่วงนี้เขาอาจจะระบายสินค้า
แล้วก็เตรียมดูพื้นที่ขายที่อื่นในที่ที่เขาคิดว่ามันเหมาะสม
แล้วก็จะไม่มีปัญหาแบบ ที่มันไม่ถูกต้องแบบนี้นะครับครับ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ถูกต้องมานานมากแล้วอะค่ะผอคะ
ระยะเวลาที่ไม่ถูกต้องที่ผ่านมานานเนี่ยมันมีการเข้าไปจับไหม
ต้องเรียนว่าอย่างนี้ฮะท่านผู้ราชการกรุงเทพมหานครนะนะพลตำรวจ
ท่านได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะฮะโดยมีท่านท่านมอบให้ท่านปลัด
กรุงเทพมหานครท่านพัทรุธันธานนท์เข้ามาช่วย ในการตั้งคณะทำงานตรงนี้เพื่อเป็นการ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย
สิบกว่าปีเนี่ยที่ประชาชนอยากจะทราบว่ามันเป็นเพราะอะไรยังไงเนี่ย
ให้แต่งตั้งคณะตรงนี้ขึ้นมาทำหน้าที่ที่จะเช็คตรวจสอบข้อเท็จจริง
ส่วนผมเนี่ยท่านมอบให้ผมทำคณะทำงานขึ้นมาแล้วก็เดินหน้า
ของผมเนี่ยเดินหน้านะฮะ ก็คือเดินหน้าเรื่อง
ก็เช็คเช็คข้างหลังครับเอาง่ายอย่างนี้ครับ เดินหน้าเรื่องตลาดนะฮะท่าน
ใช่ฮะเดินหน้าหมายถึงเรื่องของทำให้ตลาดเนี่ย
ไม่ถูกต้องเนี่ยก็ดำเนินคดีไป ท่านท่านผอครับ
เอาเป็นว่าชัดแล้วว่าสามตลาดคือสวนหลวงหนึ่งรุ่งวานิชร่มเหลือง
จะไม่มีโอกาสกลับมาเปิดนอกจากมีคำสั่งสารบอกว่าสามารถเปิดตลาดได้
ถูกต้องทีนี้เปิ้ลมาร์เก็ตกับยิ่งนาราอ่า
สองตลาดนี้เขาต้องทำยังไงบ้างครับในปัจจุบันนี้ เปิ้ลมาร์เก็ตกับยิ่งนาราเนี่ย
เอ่อผมตรวจสอบแล้วนะครับตรวจสอบแล้วก็มาขอเป็นพาณิชย์ไป
นะฮะมาขอไปแล้วนานแล้วนะฮะพอไปขอเป็นพาณิชย์เนี่ย
เราก็ต้องไปดูสินค้าในตลาดเขาว่ามันเป็นพาณิชย์จริงไหม ท่านท่านครับขอ
ขออนุญาตขอความรู้ขอเป็นพาณิชย์นี่หมายถึงยังไงฮะขอเป็นพาณิชย์
ขอเป็นพาณิชย์เนี่ยเอาง่ายง่ายว่าไม่ใช่ตลาดสดไม่มีพวกเอ่อ
กุ้งหอยปูปลานะฮะประมาณเนี้ยครับ เป็นตลาดลักษณะตลาด
ซุปเปอร์อย่างเงี้เหรอฮะซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เนี่ยฮะไม่มีพวกของสดนะฮะเพราะตลาดนี้มันจะเป็นเรียกว่า
เปอร์ไม่ได้เพราะมันเป็นลักษณะตลาดประเภทหนึ่ง เป็นการค้าขายเชิงพาณิชย์ที่ไม่ใช่ตลาดสดประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ เอาเอาถึงแบบมองง่ายๆว่าไม่มีการแล่หมู อ่า ครับ อืม
ขายปลาสดอะไรแบบเนี้ยครับ นะฮะเราไปดูสินค้าของเขาแล้วเนี่ย ครับ
ยิ่งนาราเนี่ยเขาจะขายเป็นพวกข้าวผัดนะฮะข้าวผัดอ่า
ข้าวมันไก่อะไรไปพวกนี้ฮะก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็ดูจากตรงนั้น
เราก็มาตรวจสอบอีกทีว่ามันมีอาหารที่ตรงตามใบอนุญาตหรือเปล่า
ค้าขายตรงตามใบอนุญาตหรือเปล่าถ้าเกิดตรงก็ขายไป
ถ้าไม่ตรงก็แก้ไขให้ภายในเจ็ดวันนี้ให้เสร็จค่ะ
ถ้าเสร็จก็ขายนะฮะถ้าเกิดแก้ไขไม่ได้
ครับก็ต้องหยุดยุติเหมือนกัน ค่ะท่านผอคะ ขออนุญาตค่ะแต่อย่างนี้ค่ะ
มีนักกฎหมายเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นตลาดลักษณะไหนก็ตามอะค่ะ
จริงแล้วพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะอนุญาตให้เลยด้วยซ้ำ
ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างอาคารสูงค่ะตรงนี้รอสามไงครับรอสาม
อืมนะฮะถ้าสารสั่งไม่อนุญาตปั๊บเนี่ยนะครับก็ก็หยุดนะครับ
ยุติหมด เพราะฉะนั้นสถานะของเปิ้ลมาร์เก็ตกับยิ่งนาราคือ
ภายในเจ็ดวันนี้ถ้าคุณไม่ขายของสดไม่แร่หมูแร่เนื้อแร่ไก่
คุณก็ขายไปแต่วันไหนถ้าสารสั่งมาว่าขายไม่ได้ทั้งหมด
คุณก็ไปยกล็อตแต่ถ้าขายได้คุณก็ขายต่อ สิ่งที่ไม่ถูกก็
ก็ดำเนินคดีคือให้หยุดไป
ไหนที่ถูกก็ยังคงอยู่นะครับผม ค่ะ ท่านท่าน
พอครับนอกจากห้าตลาดนี้แล้วเนี่ยเห็นคุณป้าบุญศรีกับเพื่อนบ้าน
ว่ามันก็ยังมีตลาดเล็กตลาดน้อยมีแผงลงแผงลอยเยอะแยะไปหมด
ตรงนั้นเนี่ยผมผมดูแล้วนะฮะคือคือเราเรียกติดปากกันเองว่าเป็นตลาด
แต่จริงจริงอะมันมันไม่ใช่ตลาดหรอกครับแต่ผมสั่งให้ทางเจ้าที่เทคกิจอะ
ดำเนินการออกให้หมดแล้วนะครับ ค่ะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้
เป็นต้นไปเอาเป็นว่าณขณะนี้จะเหลือตลาดที่ ถ้ายังขายได้จริงก็คือแค่เปิ้ล
เก็ตกับยิ่งนารา ครับ ในส่วนที่ คือเราเราในเจ็ดวันเนี่ยเราพยายามทำความเข้าใจนะฮะ
รวมถึงตลาดแผงเล็กแผงน้อยด้วย ไม่ใช่วันพรุ่งนี้เนี่ยเราโหจับจนเขาไม่ได้เตรียมตัวตั้งตัวเลย ครับ
เราก็ต้องใช้ในเรื่องของการเจรจาพูดคุยประชาสัมพันธ์ก่อนนะฮะ ภายใน เจ็ดวันนี้ก็คือต้องหมดนะครับ อืม ค่ะ
ท่านผอคะท่านผู้ว่ากทมบอกว่าอาจจะต้องมีการตรวจสอบด้วยว่าท่านผอเองเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
อาจจะต้องตรวจ ย้อนกลับไปด้วยว่าผอคนเก่าๆในเขตนี้เนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าอ๋อฮะครับ

ไม่กังวลครับผมไม่กังวลใจเลยนะฮะเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วอ่า ครับ
ผอเข้ามาเป็นผอเขตที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับท่าน
ผมเข้ามาสองตุลาครับ ก็ครับเข้ามาสองตุลา ปีที่แล้ว
แล้วได้มีการ ค่ะ แล้วก็ ไปไป ช่วยราชการข้างในนะฮะถึงเดือนธันวาคมฮะ
ได้มีการไปเก็บ ค่าปรับ เก็บค่าปรับตามตลาดต่างๆที่เขาทำผิดไหมคะรอบๆบ้านคุณป้าเนี่ยค่ะก่อนหน้านี้ตั้งแต่ท่านผอ.ก็คือ มกรา เก็บค่า ปรับ มา
เห็นว่า มัน มีการเสีย ค่าปรับ เก็บค่าปรับก็ดูว่า เขาเขาดูออก
ต้องดูว่าเขาออกไปเสร็จหรือเปล่ายังไงอันนี้เดี๋ยวผมต้องตรวจสอบก่อนนะฮะ
เพราะว่าเพิ่งจะทราบข่าวมาเหมือนกันนะครับครับผม
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะชัดเจนอย่างที่ท่านบอกนะฮะแล้วความคืบหน้าคงได้สอบถามพูดคุยกับท่านต่อนะครับ